ในเฟิร์สที่เอาอาวุธปืนเนี่ยจี้รถเมย์สายแปด
แล้วก็มีการจับพนักงานเก็บเงินเป็นตัวประกัน
วันนี้นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเจอทั้งคนขับรถเมย์
ไปเจอกระเป๋ารถเมย์ด้วยไปดูกันหน่อย
เพราะว่าเราไปสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากกระเป๋ารถเมย
เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นกับเขาทั้งคู่เมื่อคืนนี้นะฮะ

ตอนนั้นยังไม่บอกผมว่ามองบอก ผู้โดยสารพวกอื่นเขารู้ไงว่ารถหมด

นั่งข้างขับมาเรื่อยเขาก็เดิน
ชักมาอีกแล้วก็มาจ่อผมเลยจ่อหัวผมกับคนขับกระเป๋านั่นกระเป๋าน้องเขา
คนขับรถเมย์ก็เล่าให้ฟังด้วยความระทึกนะคะยังตกใจไม่หายเลย
รอดมาได้นะถูกคนก่อเหตุเอาปืนมาจ่อหัวเลยนะ
ใช่ค่ะนี่คือคุณสายันเริกพิจิตรนะคะอายุสามสิบเก้าปีเป็นคนขับรถเมย์
ส่วนก่อนหน้าเนี่ยที่เราปล่อยเสียงสัมภาษณ์ไปคือคุณนวลพันธ์ม่วงจีบอายุ สามสิบ ปีกระเป๋ารถเมย์
บอกเลยนะสังเกตเห็นว่าตัวในเฟิร์สเนี่ยเขามีอาการเครียดคือโทรศัพท์คุยกับแม่ตลอดเวลาเลย
สิ่งที่จับใจความได้ก็คือในเฟิร์สคนนี้คนที่ก่อเหตุนะ
เขาหนีออกจากบ้านมา สองถึงสาม เดือนแล้ว
ก่อนหน้านี้เคยมีงานทำขับรถส่งอาหารเป็นรายเดอร์แล้วก็มาตกงานนะคะ
แล้วตอนนั้นน่ะนะเราก็ถามคุณนวลพันธ์เหมือนกัน
ตอนที่โดนจับเป็นตัวประกันยังไง
คุณนวลพันธ์บอกว่าตอนนั้นกลัวนะกลัวตายมากเลยก็ร้องขอชีวิต
ซึ่งทางตัวในเฟิร์สเนี่ยนะเขาก็บอกว่าไม่ทำร้าย
แต่สิ่งที่เขาต้องการคือต้องการเจอตำรวจ
แล้วก็พี่คนขับก็ยังบอกอีกนะฮะว่า
ตลอดเวลาที่โอ้โหคนก่อเหตุอยู่บนรถเนี่ย
คือเขาถือขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่นะ
แล้วก็พูดขู่บอกว่าถ้าพวกมึงไม่ทำตาม
มึงสองคนเนี่ยหมายถึงว่ากระเป๋ารถเมย์กับคนขับรถเมย์เนี่ย
ไม่ทำตามที่เขาบอกนะเขาจะยิงให้ตายเลย
เพราะว่าเขาเพิ่งจะยิงคนตายมาที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิ
อันนี้ทางพี่คนขับพี่สายันเนี่ย
เขาเปิดเผยข้อมูลให้นักข่าวของเราฟังนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้นักข่าวของเราก็ไปถาม
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังนะว่า
โอกาสได้คุยกับพ่อเลี้ยงแล้วก็แม่ของคนก่อเหตุ
ตัวในเฟิร์สเนี่ยเขาไม่ได้มีครอบครัว
มีพฤติกรรมเคยเสพยาแล้วเคยทะเลาะกับพ่อแม่

ตอนนั้นเนี่ยพอหนีออกมาก็คงมาอยู่แถวแฟลต์ดินแดงนี่แหละค่ะ

ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ย
ทางสนรัฐพร้าวเกิดเหตุขึ้นในพื้นที่สนรัฐพร้าว

ตำรวจสนบังซื้อเนี่ยเขาไปสอบสวนตัวของผู้ก่อเหตุ
จากประวัติอาชญากรคือมีหมายจับค่ะ

ก่อเหตุเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
อันนั้นก็เป็นอีกคดีหนึ่ง ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ นั่นเป็นคดีเก่านะฮะ คุณผู้ชม